เนื่องอีกหนึ่งคลิปอุบัติเหตุนะฮะคราวนี้เกิดขึ้นที่อำเภอพาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณผู้ชมสี่แยกวัดใจมาอีกแล้วไม่มีสัญญาณไฟจราจรคุณผู้ชมโฟกัสสองจุดนะฮะจุดแรกรถคันนั้นแหละค่ะรถส่งน้ำแข็งอ้าขับเข้ามาหน้าจองนะฮะรถป้ามืออันนั้นเนี่ยชนแล้วสภาพฟอร์จ

เราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับนี่เห็นไหมสภาพยับแบบนี้ค่ะ
คนขับรถส่งน้ำแข็งรถกระบะคันนี้ชื่อว่านายปริญญาจงอนุรักษ์วงศ์
อายุสี่สิบห้าปีได้รับบาดเจ็บคือมีแผลแตกเย็บที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้า
คนขับรถส่งน้ำแข็งคนนี้แหละค่ะบอกว่า ระหว่างขับมาตามถนน
่งหน้าไปส่งน้ำแข็งให้กับลูกค้าพอมาถึงแยกเท่านั้นแหละ
ถูกคู่กรณีพุ่งชนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ปวดศีรษะนะฮะ
ถึงแม้จะเจ็บแต่ยังพูดคุยกับเราได้เชิญค่ะ
กลับมาจากทางตรงคือมาจากถนนใหญ่ครับผม
แล้วไงต่อ แล้วก็ผ่านแล้วสี่แยก แล้วพอถึงจังหวะนั้นคือไม่รู้สึกครับ
อืมมึนเลย ครับผมแล้วรู้อีกทีก็ออกมา นั่นแหละครับ อืมตอนนั้นเราขับ จะไปไหนอะ
จะไปส่งในพระแก้ว ส่งน้ำแข็งครับ อ่าส่งส่งอะไรอะ อ๋อ
พอเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะคนก็ถามแหละว่าเอ๊ะ
คนขับฟอร์จูเนอร์เนี่ยห้อยพระอะไร
เราต้องไปถามมาให้นะคะไปถามคุณนัทธพงศ์ธรรมาอายุสามสิบหกปี
เป็นคนขับรถฟอร์จูเนอร์เล่าบอกว่าตัวเขามากับเพื่อน
มาทั้งหมดสามคนค่ะขับมาจากสถานีรถไฟ
ความเร็วก็ไม่เยอะนะสักประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอมาถึงแยก ไม่ทันระวังอะเนี่ยคุณผู้ชมประเด็นอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ทันระวังแล้วคิดไปเองว่าเส้นทางเนี้ยรถมันน้อยอืม
รถมันน้อยก็เลยไม่ได้ดูซ้ายและดูขวาและดูหน้าและดูหนัง
คิดไปเองคิดไปเองเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนคิดไปเองแบบนี้
มันก็จะกลายเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะคะทีนี้คุณนัทธพงศ์เล่าต่อบอกว่า
ตัวเขาเนี่ยเพิ่งไปทำบุญแล้วก็เช่าพระเครื่องหลวงพ่อรวย
คุณรู้จักไหม หลวงพ่อรวยแห่งวัดตะโก้ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์มาบูชาค่ะ นี่ฮะ
ระหว่างขับรถกลับบ้านก็มาประสบอุบัติเหตุนี้นะคะ
ตัวเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนเพื่อนที่นั่งมา
ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งรายเช่นเดียวกันนะคะ
คุณนัทพงศ์บอกว่าเชื่อเหลือเกินเชื่อมาก
น่าจะเป็นบารมีของหลวงพ่อรวยที่ คุ้มครองให้แคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะพิซซ่ามาเลยเหรอวันนี้
ทีนี้หลวงพ่อรวยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
แห่งเมืองกรุงเก่าก็คืออายุทยามีความขลังเป็นอมตะ
ด้านเมตตามหานิยมโชคลาภนะคะ ส่วนเรื่องคดีความ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ย
มาสอบปากคำที่โรงพักพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ
กระทำการโดยประมาททั้งสองฝ่ายน่ะนะ เหนือสิ่งอื่นใดขับรถก็ต้องมีสติครับ
ถึงสี่แยกมองซ้ายมองขวากันหน่อยแล้วก็ดูว่ามีรถหรือเปล่า
ใช่แล้วค่อยออกไปจะได้ปลอดภัยนะครับ